เรื่องของโจรยังมีอีกที่นครราชศรีมาเหมือนกันด้วยนะคะ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นวันเดียวกันวันที่สองสิงหาด้วยเหมือนกัน
ก็คือกรณีโจรที่เข้าไปขโมยตู้บริจาคเป็นมูลค่าเงินที่ได้กว่าแสนบาทเนี่ยคุณผู้ชม
ตอนนี้ตำรวจจับโจรได้แล้วนะคะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเราย้อนเล่าให้ดูนิดนึง
สักตีสองวันที่สองสิงหาคมค่ะเนี่ยเห็นภาพชัดเจนจากกล้องวงจรปิดเลยว่า
มีคนร้ายเข้ามาภายในวัดคีรีวันอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นผู้ชายสองคนนะเขาใส่เสื้อยืดคอกลมสีน้ำเงิน
กางเกงขาสั้นมาทำลับล่ออยู่ที่บริเวณจุดกราบไหว้พระพิคเนตเสวยสุข
แล้วก็ช่วยกันขนย้ายตู้บริจาคไปนะคะก็ขนกันไปแบบนี้ตู้เหล็กด้วยสิ
แต่หลังจากที่รู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะก็มีการควบคุมตัวค่ะ
โดยพันธบทเอกมานพพุชชงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรปากช่อง
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่
ได้นำตัวนายบุญทันศรีวงราชอายุห้าสิบห้าปี
และอีกคนนึงคือนายสมศักดิ์ทิพย์นอกอายุสี่สิบเอ็ดปี

สองผู้ต้องหานี่แหละมาประกอบทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่ทั้งสองคนได้ร่วมกันยกตู้เซฟขนาดใหญ่
หนักกว่าร้อยกิโลกรัมอะ แล้วข้างในตู้เนี่ยมีเงินบริจาคสะสมรวมถึง
แสนบาทเลยนะคุณ และที่เขาขนไปก็คือขนไปใส่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ครับ
แล้วก็มีอีกคนนึงอะมาช่วยดูต้นทางใช่ไหมคุณครับเรื่องนี้ก็ท้ายที่สุดแล้ว
ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นเป็นขโมยก็ต้องถูกจับนะคะ
พอเขาขโมยเงินมาได้เนี่ยเขาก็มีการแบบแบ่งเงินกันด้วยนะในกลุ่มของผู้ต้องหาน่ะ
อย่างเช่นคนที่ดูต้นทางคือนายสมศักดิ์เนี่ยเอาไปสามพัน
คนที่เป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเอาไปห้าพัน
คนรับไปแปดพันคุณคิดดูแบ่งสรรปันส่วนกันอย่างนี้เลย
แล้วเอาไปทำอะไร ดื่มสุราสิคุณท้ายที่สุดถูกตำรวจจับได้
แต่ว่าระหว่างที่มีการทำแผนนะคะชาวบ้านเขาก็ไปดูไง
ระหว่างนั้นค่ะชาวบ้านเขาทนไม่ไหว ตรงเข้าไปหาผู้ต้องหา
แล้วก็ใช้มือตบไปที่ศีรษะของนายบุญทัน
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอย่างแรงเขาโกรธอะคุณ
มาทำแบบนี้ถือว่าลบหลู่เจตนารมณ์ของชาวพุทธด้วยเนี่ยนะ
แล้วก็บอกกับทั้งสองคนด้วยความโมโหว่า
ทั้งสองคนเข้ามากินมานอนในวัดแล้วยังจะมาขโมยของวัดอีก
แสดงว่าเป็นคน เป็นคนใน
นี่ไงยิ่งโกรธคูณสองเลยอะ
ชาวบ้านคนอื่นก็เลยพากันตะโกนด่าด้วยความโกรธเหมือนกันนี่แหละค่ะ
แล้วพอถามถึงแล้วตู้เซฟไปไหนคนร้ายบอกไม่รู้
เพราะอีกสองคนที่ร่วมขบวนการเป็นคนเอาไปเขาว่าอย่างนั้น
เฮ้ยแสดงว่ามากันสี่คนนะ คือวันก่อนที่เราเล่าไปเราเห็นแค่ สาม หลาย คนเลยอะ ค่ะ
ใช่แสดงว่าทั้งหมดขบวนการนี้มีสี่มีสี่ตอนนี้จับได้สอง
เพราะฉะนั้นยังเหลืออีกสองนะคะที่ตำรวจกำลังตามหาอยู่
ส่วนสองคนนี้เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเคหาสถาน
ในวัดในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะนะคะ
ส่วนนายเต้กับนายป้อ ซึ่งเป็นคนที่ยกตู้เซฟออกไปเนี่ย
ที่บอกว่ายังตามตัวอยู่เนี่ยนะคะตำรวจก็จะขออำนาจศาลออกหมายจับ
ก็คาดว่าคงจะได้ตัวเร็วนี้แหละอย่างน้อยก็มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดอยู่
เดี๋ยวขอดูกล้องวงจรปิดตามจุดต่างก็น่าจะตามตัวได้ทันนะคะ
เห็นไหม จับได้โดยเร็วนะกับสองคนที่เหลือนะครับ
ตำรวจเขาทำงานไวนะจริง